จังหวัดแพร่นะคะเป็นเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนหนึ่งยังงงอยู่เลยนะคะว่ามันเกิดแบบนี้กับสามีได้อย่างไร
คือเธอบอกว่าสามีเนี่ยมักจะขอบอกกลับบ้านนะเดี๋ยวจะไปพักที่บ้านแล้วจะกลับมาที่ร้านอีกครั้ง
แต่ครั้งนี้หายไปเลย ภรรยาก็สงสัยหายไปไหนตามไปที่บ้านไปเจอว่าเป็นศพ
น้ำลายฟูมปาก เท่านั้นยังไม่พอนะคะข้างศพของสามีมีศพของผู้หญิงคนหนึ่ง อ่า
ซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้อะค่ะเปลือยล่อนจ้อนและถูกแทงจนเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประมาณบ่ายเมื่อวานนี้เองนะคะที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ค่ะ
ตำรวจพร้อมกู้ภัยลงพื้นที่ไปตรวจสอบพบศพของผู้หญิงก่อนนะคะ
ซึ่งเป็นผู้หญิงปริศนาชื่อว่านางสาริกาปีกกรรมอายุสี่สิบปีค่ะ
เปลือยกลายจมกองเลือดมีบาดแผลถูกแทงที่ลำตัว
สิบห้าแผลค่ะที่ปลายเท้าพบมีดปอกผลไม้ยาวประมาณยี่สิบเซนติเมตรตกอยู่
ใกล้กันพบศพในปันงามป้ออายุหกสิบแปดปีนอนน้ำลายฟูมปากค่ะ
นางเนียงงามป้อภรรยาของผู้เสียชีวิตก็คือในปัดเนี่ยเล่าให้ฟังนะคะ
กับสามีเปิดร้านขายกับข้าวในหมู่บ้านเช้าเช้าเนี่ยจะช่วยกันทำอาหาร
แล้วก็เอาออกไปขายหลังจากขายข้าวตอนเช้าเสร็จก็นั่งกินข้าวเช้าด้วยกันแหละ
และสามีมักจะกลับมานอนพักผ่อนที่บ้านแล้วจะกลับไปที่ร้านช่วงเที่ยง
แต่วันนี้สามีไม่กลับมาที่ร้านอีกในช่วงเที่ยงสงสัยค่ะ
ตามมาดูที่บ้านพบว่าสามีอยู่ในบ้านของลูกสาว
ซึ่งปลูกอยู่ในรั้วเดียวกันนั่นแหละแต่ล็อกประตูเอาไว้
เอาผ้ามาปิดตามช่องอิดบล็อกด้วยทำให้มองไม่เห็นแต่ได้ยินเสียง
คิดว่าสามีนอนกรนแต่เสียงนั้นมันคล้ายนอนกรนนะคะ
แบบฮืดฮืดแบบนี้แต่จริงมันไม่ใช่เสียงกรนค่ะ
เคาะเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่ตอบรับก็เลยชวนเพื่อนบ้านมางัดประตู
พบว่าสามีนอนน้ำลายฟูมปากและช่วยไม่ทันด้วยค่ะ
เสียชีวิตนะคะส่วนผู้หญิงที่นอนเสียชีวิตอยู่
เธอไม่รู้มาก่อนว่าเป็นใครแต่ชาวบ้านบอกว่าแบบนี้อ๋อ
ทั้งคู่นี้เขาแอบคบกันเอาฟังเสียงภรรยาค่ะ
กติอย่างก็ บ่มีปกติสักอย่าง
ทีนี้มาดูข้อมูลของอีกหนึ่งศพนะคะก็คือนางสาริกาไปถามผู้ใหญ่บ้านค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่านางสาริกาเลิกกับสามีที่อยู่ต่างจังหวัด
ก็เลยกลับไปอยู่ที่บ้านได้ประมาณสองปี
ก่อนจะมาคบกับในปันได้ปีกว่าแล้ว
ชาวบ้านเขารู้แต่ไม่เคยได้ยินว่า
สองคนนี้ทะเลาะกันฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านค่ะ
อ๋อเคยคบกัน อาจจะเป็น
อาจจะเป็นยังไงเขาว่ากิ๊กเขาว่าอาจจะเป็นน้ำนองนั้นเนาะ

มีใครรู้ไหมก่อนไหมคะว่าเขาสองคนคบกัน

เคยคบกันทั้งทั้งคู่นี่คือเคยคบกันมาก่อนแล้วอ๋อแล้วก็

ก็อย่างว่าเนาะคบกันมาเรื่อย
เขาเคยมีเรื่องทะเลาะอะไรกันบ้างไหมคะ

แต่ภรรยาไม่รู้ ไม่รู้นะคะ
เมืองต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าเหตุการณ์นี้
น่าจะมาจากเรื่องของความหึงหวง
ผู้เสียชีวิตเนี่ยไปมีผู้ชายใหม่

ขณะนี้นะคะส่งร่างผู้เสียชีวิตทั้ง
สองศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลแพร่
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไปค่ะ